ปตทบริษัทพลังงานแห่งชาติ ผ่านยุครุ่งเรืองที่สุด
และยุควิกฤตมานับครั้งไม่ถ้วน แต่ยังคงยืนหยัดได้อย่างแข็งแกร่ง
สิ่งที่ผมให้ความสำคัญมากๆ และผู้บริหารที่ผ่านมา
ก็คือต้องให้กำลังใจคนทำงานนะครับ แล้วก็ต้องให้เขาเข้าใจอย่างหนึ่งว่า
เราจะก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเดียว วันนี้อาจจะไม่พอแล้วล่ะ
เพราะว่าการสื่อความให้คนภายนอกเข้าใจเนี่ยสำคัญไม่แพ้กัน
เพราะถ้าเขาไม่เข้าใจเราเราก็จะทำหน้าที่เรายากหน่อย
แล้วขณะเดียวกันกำลังใจเราก็จะถูกหดหายไปนะครับ
ภารกิจที่ท้าทายคือการสร้างความมั่นคงด้านพลังงาน สิ่งแวดล้อม และจิตใจ